ส่วนอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมหวานใจของน้ำหวานไฮโซแชมป์ค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวออกมาว่าเตรียมร่อนจดหมายถึงสื่อมวลชนรวมไปถึงพิธีกรนะคะ
ที่มีการพูดถึงเรื่องราวของเขาตามข่าวต่างๆใช่จะมีการฟ้องต่าง
รวมไปถึงหนึ่งคนที่โดนด้วยนั่นก็คือพี่หนิงปณิตานั่นเองนะคะ
ล่าสุดค่ะเจอกับพี่หนิงนะคะเจ้าตัวก็บอกว่ายังนะยังไม่ได้รับหมายสารใดด้วย
แต่ว่าหากอีกฝ่ายฟ้องจริงก็พร้อมจะทำตามกฎหมายแล้วก็ดำเนินการในส่วนของเธอด้วย
ทั้งนี้นะคะเจ้าตัวก็มองว่าตัวเธอกับไฮโซแชมป์จริงก็ต้องยอมรับว่าผัวพันตั้งแต่คดีของไฮโซน้ำหวาน
ซึ่งเป็นน้องสาวของฝ่ายชายอะค่ะนานมากแล้วซึ่งตอนนั้นก็เคลียร์จบกันไปแล้วรอบนึงและก็เลยไม่อยากให้มีคดีความอะไรเพิ่มเติมต่อกันอีกจ้ะ
มันเป็นข่าวที่ที่ถูกเขียนขึ้นมาซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจริงแล้วเนี่ยทางคุณแชมป์เองเนี่ยเขาได้ทำแบบนั้น

เรื่องของคดีความเนี่ยมันมีเรื่อง
ผัวพันกันมาตั้งแต่แปดปีที่แล้ว
อยู่แล้วกับคุณน้ำหวานเอง
ต้องบอกว่าวันนี้หนิงเองกับคุณน้ำหวานเองก็
ต้องบอกว่าต้องคือเคลียร์หมดแล้ว

มันมีอะไรอีกหลายอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่า
เราอยากหลุดจากสิ่งเหล่านี้
ไม่มีใครหรอกที่อยากจะมาอยู่ในวังวนตรงนี้

คนรอบข้างเรามันก็ทุกข์ไปด้วย

เราก็ดำเนินการในส่วนที่เราต้องดำเนินการ
คงไม่ถึงขั้นบอกว่าจะไปเอาชนะค้าคานกัน
แต่ก็จริงนะไม่มีใครอยากอยู่ในจุดนี้หรอก
เพราะฉะนั้นเรื่องเก่าก็จบไปเรียบร้อยแล้ว
แล้วเรื่องใหม่จริงก็ไม่อยากให้มีปัญหาคาราคาซังต่อกันด้วย